เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกผู้ชมครับเปิดเริ่มต้นศักราชใหม่นะครับเปิดปากกับภาคภูมิยังอยู่กับทุกท่านเหมือนเดิมนะครับทุกผู้ชมครับเปิดมาปีใหม่นี้ดูเรื่องของดวงบ้านดวงเมืองกันก่อนเลยนะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมในรายการนะครับจะมาดูดวงบ้านดวงเมืองดวงการเมืองดวงเศรษฐกิจไทยดวงอุบัติภัยต่างๆในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ท่านดร.
โยพงษ์เจริญนะครับท่านเป็นนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องเรียนเชิญอาจารย์มาหน่อยนะครับอาจารย์ ว่าเอ๊ะปีนี้ ดวงบ้านดวงเมืองเราจะเป็นยังไงกันบ้าง ครับครับ เอ่อเวลาเนี่ย มันก็หมุนเวียนไปนะฮะมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ภายใต้ห่วงเวลาอัน ครับ ครับ

ดวงประเทศนะฮะ มันก็ผิดกับดวงบุคคล นะดวงบุคคลเนี่ยเป็นดวงปัจเจกชน นะปัจเจกชนเนี่ย คนเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้แล้วก็มีขนาดเล็ก นะฮะเพราะนั้นการเปลี่ยนแปลง นะครับ เกี่ยวกับบุคคลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้อ๋อ ครับ ง่ายกว่าดวงเมือง คือถ้าท่านจะดูเรื่องของดวงของตัวท่านเอง อันนี้เป็นดวงบุคคล ใช่ไหมฮะวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากอะไรก็ว่าไป บุคคล อ่าฮะ ครับ

ถ้าพิจารณาดาวแต่ละดวงแต่ละดวงหรือจุดอิทธิพลแต่ละจุดนะฮะ

บางจุดก็ให้คุณบางจุดก็ให้โทษนะฮะ
แต่สำหรับพระราหูที่กำลังพูดถึง
ลาหูมาทับลักษณะเมืองนะฮะ
ปกติจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดเกิดโทษเกิดภัยนะฮะ
แล้วลาหูเกิดไปทับพระอาทิตย์อะ นะ
ตรงราศีเมษเนี่ยมีจุดพระอาทิตย์
ในดวงพระเลิกของเสาหลักเมือง
อยู่ที่สิบองศาเศษนะฮะ
แล้วพระราหูก็จร ตอนนี้ก็เข้าใกล้จุดพระอาทิตย์นะฮะ
ห่างกันประมาณไม่กี่องศาเองนะครับ
เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์คือใคร นะฮะ
พระอาทิตย์คือเจ้าเรือนปุตตะของดวงเมือง
ปุตตะก็หมายถึง บุตรบริวารสายโลหิตอะไรอย่างนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นลาหูเข้าไปทับพระอาทิตย์ นะฮะ
ก็เป็นปัญหา นะฮะ
ลาหูในราศีเมษนะฮะ

ย้อนไปสิบแปดปีที่แล้วอย่างนี้หรอครับ
ปีที่แล้วก็เอาสิบแปดลบ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปลายปีต้นปีสองห้า

คลื่นยักษ์ซึนามินะฮะ
ถล่มที่ทะเลอันดามัน
แล้วก็ประเทศไทยแถบนั้นก็โดนหลายจังหวัด

คือเป็นเหตุการณ์ลักษณะแรงแรงแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ?
มันเป็นสถิติ นะฮะ
เป็นสถิติที่มันซ้ำในแต่ละวงรอบ
เพราะฉะนั้นการพยากรก็ใช้สถิติเก่านั่นแหละ

แล้วจะเกิดช่วงเวลาเดียวกันไหมอาจารย์หรือว่ามันยังไง
มันอาจจะเหลื่อมกันบ้าง
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเกิดวันไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ

ต้องดูแต่ว่าสถิติมันเกิดอย่างนั้น

เอาล่ะดวงเมืองปีหกหกของเราในปีนี้เนี่ย

ไม่ดีนักสำหรับอิทธิพลของดาวบางดวง

ไม่ดีก็มี ถ้าถ้าอาจารย์บอกว่าจะมีทั้งดีและไม่ดีเนี่ยเอาถ้าไม่ดีก่อน

แล้วเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาไหนบ้าง
มันมีบาปประเคราะห์นะฮะ
บาปพระเคราะห์หลายองค์ที่เห็นกระหน่ำดวงเมือง
ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เปิดประเด็นมาตรงลาหูไง

บาปพระเคราะห์ที่ให้โทษมากกว่าให้คุณ

วันนั้นเนี่ยลาหูไปตรงไหนตรงนั้นก็

เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะฮะ
นอกจากนั้นแล้วยังมีดาวมรุตยู
มรุตยูตอนนี้ก็ยังถอยหลัง
ถอยหลังอยู่ตรงราศีเมษ
แล้วก็อยู่ราศีเมษเนี่ยจนกระทั่ง

ปีหกหกนะฮะเพราะฉะนั้น
นอกจากลาหูจะทับดวงเมืองแล้ว
มริตยูยังถอยหลังมาทับดวงเมืองด้วยไง
มฤตยูเนี่ยเราพูดถึงเรื่องอาเภษ
ศ ภัยอาเพศ

เพราะฉะนั้นมนุษยูเนี่ยจะไม่ชอบของเก่า
นะ ไม่ชอบของเก่า

เก่าจะไม่ชอบของเก่าอย่างเช่น

การเมือง การเมือง นะฮะจะเปลี่ยนแปลง

มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดจะนับรวมตรงนี้

พ้นเมษาไปเนี่ยมันมีดาวบางดวงที่จะดี

อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์บอกแล้วว่าจะมี ทั้งดีและไม่ดีในปีนี้ใช่ไหม นะครับนะฮะครับ
อย่างพ้นเมษาไปน่าจะดีขึ้นในดาวบางดวง

แต่เราพูดถึงมฤต

อยู่ทัพลักษณะเมือง

เพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูก็เป็นพายอา

เรื่องเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
นะฮะ มีด้วยเหรอฮะ ก็จะ

นะครับ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะเกิดขึ้น
แล้วก็ตามสถิติ

ภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละ

ปีนี้มันจะมันจะเหมือนกับกับ
ที่เจอโควิดมาหรือว่ามันจะเป็นอะไรที่มัน

หรือโรคภัยไข้เจ็บมันจะหนักกว่าเดิม

คือการมาเยือนของดาวมริตยูเนี่ย

เป็นยังไงครับอาจารย์
ดวงดาวเนี่ยเห็นถอยหลังเข้ามาตรงราศีเมษ

จรถอยหลังกลับมา

มันเป็นโรคเก่า

แสดงว่าจะมีโควิดกลับมาอีกรอบในไทย ย้อน

เรื่องเศรษฐกิจการเงินการคลัง

พอจะใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง จากตอนแรกนี่โอ้โห

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาการเงินเศรษฐกิจการเมืองไทย

นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

หนักอยู่นั่นแหละนะฮะทั้งเรื่องของ
ดวงเมืองเกี่ยวกับตัวบุคคล

เปลี่ยนแปลงหรือว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดต่าง
แต่ในมุมของสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นมันก็มี

ก็มีฮะก็มีดาวบางดวงที่ให้คุณนะครับยังไงบ้างครับ
เพราะฉะนั้นตะกี้เราพูดถึงเรื่องดาวมฤตยูนะฮะที่ยกจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภ
อ่าใช่ครับ นะฮะราศีพฤษภเป็นเรือนชะตาที่สองของดวงเมือง
ครับนะฮะก็หมายถึงเศรษฐกิจการเงินการคลัง
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจการเงินการคลังก็ มีการปฏิรูปเข้าสู่ ยุคใหม่นั่นเอง นะครับ
แล้วมันจะดีไหมอาจารย์ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีไง
เพราะตะกี้บอกว่ามนุษยูเนี่ยชอบลื้อของเก่า หรือระเบียบหรือกฎเกณฑ์เก่า
เก่า นะเพราะฉะนั้นพอโคจรเข้ามาในเรือนการเงิน ก็มีการสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับ
ลื้อระบบเก่าอะไรอย่างเนี้ย นะฮะและการแข่งขันกันทางด้านการเงินการค้าเนี่ย นะฮะ ครับ
ในสังคมโลกมันก็รุนแรง นะ นะครับ หรือเราเรียกจะพูดว่ามีการแข่งขันทางการเงินก็ได้
การแข่งขันทางการค้าที่ค่อนข้างจะรุนแรง นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องสงครามทางเศรษฐกิจ สงครามทางการเงิน
ช่วงชิงอะไรต่างกันเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะเข้มข้น

นะฮะโลกทั้งโลกอะนะฮะ
เพราะดวงโลกก็ลักษณะอยู่ตรงราศีเมษเหมือนกัน
นะ อยู่ใน ที่เดียวกับดวงเมืองไทยนั่นแหละนะฮะ
เพราะฉะนั้นมฤตยูเข้าพบสองเข้าพบที่สอง
แล้วอยู่ในพบที่สองอีกหกเจ็ดปีนะนะฮะเพราะฉะนั้นการ
ที่ว่าที่ว่าการแข่งขันทางการเงินเศรษฐกิจของทั้งโลกและและไทยจะรุนแรงเนี่ยนะ
ใช้เวลา หกเจ็ดปี หกเจ็ดปีเลย อาจารย์ทีนี้ช่วย ช่วยขยายความหน่อยอาจารย์
คือไอ้แข่งขันแบบรุนแรงอย่างที่อาจารย์บอก
มันมันเป็นแบบเศรษฐกิจ เฟื่องฟูแข่งขันกันอย่างรุนแรงหรือว่า
โอ้โห ซบเศร้าเหลือเกิน
จนเหมือนกับช่วงโควิดอะไรที่ผ่านมาเนี่ยตกลงมันยังไงฮะ
มันเกิดการผกผันแล้วกัน
ผกผัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอย่างนี้ ผกผัน นะครับ

ถ้าเป็นค่าเงินบาทหรือค่าทองคำอาจจะขึ้นขึ้นลงลงอย่าง

หุ้นขึ้นขึ้นลงลง รุนแรงอะไรเนี่ย

เนี่ยคือสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ก็เกิด
ไม่รู้เกิดจากอะไรอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นอาเภษทั้งนั้นแหละนะครับ

มันเหมาะกับการลงทุน
การค้าการขายลงทุนใหม่ใหม่

ลาบมิตรผู้ให้ความช่วยเหลือ
ถ้าดวงเมืองก็เป็นสัมพันธมิตร

เข้ามาในเรือนกระดุมพระ
เพราะฉะนั้นหนทางการทำมาหาได้

แล้วประการสำคัญพระราหูกับมฤตยูเนี่ยเป็นเจ้าเรือน แห่งความสำเร็จนะ
เจ้าเรือนลาบหรือลาพะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่ร้ายก็ร้ายไปแต่ก็มีส่วนที่ดี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการหารายได้การจัดเก็บภาษีอากรอะไรเนี่ยนะฮะ
ถึงแม้การจัดเก็บภาษีอากรจะเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นผลดี
อีกด้านหนึ่งของลาหูกับมรุตยูนะครับ

แต่ดาวที่ให้คุณชัดเจน
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยจะมีอยู่สององค์ที่เห็นชัด
ก็คือดาวพฤหัสบดี
ครับ นะพฤหัสบดีปี
โคจรอยู่ตรงราศีมีน
ซึ่งเป็นเพราะวินาศ ของดวงเมือง
พระพระพฤหัสบดีเนี่ยเราถือว่าเป็นเทพเคราะห์ที่คุ้มชะตาบ้านเมือง ครับ
แล้วเกิดไปอยู่ในพบวินาศอยู่ข้างหลัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเทวดาฟ้าดินเป็นไงไม่สามารถจะคุ้มครองได้
ปล่อยให้มริตยูกับลาหู
ครอบงำบ้านเมืองไงอันนั้นคือปีหกห้านะปีหกห้าแล้วต่อมาหกหกด้วย
ปีนี้เป็นยังไง ครับ นะต่อมาจนกระทั่ง ต้นปี นะฮะ อย่าลืมว่ามฤตยูอยู่ตรงราศีเมษเนี่ย
ถึงวันที่แปด มีนาตะกี้ที่พูด แล้วลาหูเนี่ยอยู่ราศีเมษเนี่ยถึงวันที่สิบเจ็ดตุลา
เพราะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ นะฮะ บาปพระเคราะห์คลองเมือง นะฮะ บ้านเมืองก็จะ
ของดาวที่ที่ส่งผลดี

ตอนนี้ ผมก็อยากจะฟังแต่สิ่งดีๆผมฟังมาแล้วโอ้โหปีหกหก สาหัส ตอนนี้ตอนนี้ นะฮะ
ลาหูมฤตยูยังครอบงำไง ลาหูหมายถึงความมัวเมามืด ครับ อื
ผู้มีอิทธิพล กิจการสีเทาอะไรอย่างนี้ นักเลงอะไรต่าง
จะเห็นว่าบ้านเมืองเรามันก็พูดถึงว่าความเป็นธรรมก็มีอยู่
แต่ก็มีอีกบางส่วนบางพื้นที่ มันก็มีความไม่ยุติธรรม
ไม่เป็นธรรมไม่ชอบทำ ไม่เสมอภาคอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยบาปพระเคราะห์ก็ยังครอบงำเพราะฉะนั้นเนี่ย
พระพฤหัสทับอาทิตย์ก็คู่มิตรมาทับกันไง
เพราะฉะนั้นก็ให้คุณมิตรให้ความช่วยเหลือ
นะฮะเพราะนั้นผู้ใหญ่ก็ นับถือยกย่อง นะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภนะฮะ อืม
แต่ยังไงก็มานั่งเช็คดูนะครับ นะมานั่งเช็คดูเนี่ยตอนนี้อายุเมือง

อายุเมือง ย่างสองร้อยสี่สิบเอ็ดปี
เนี่ยเสาเป็นกาลี
แต่พอสองร้อยสี่สิบสองในปีหกหกอะครับ
พระพฤหัสที่บอกว่าให้คุณตะเกีย

เพราะฉะนั้นเนี่ย การวินิจฉัย
ไอ้ความดีที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่

มันก็จะมีสิ่งร้ายติดตามมาด้วย

เพราะพฤหัสที่บอกว่าให้คุณ
กลับเป็นกาลกินีจร

แต่เราก็อย่าเพิ่งไปตกใจครับ
มันมีดาวอีกนะฮะ
เพราะดาวเคราะห์บนท้องฟ้า
ในระบบสุริยะมันมีหลายดวง

เพราะฉะนั้นเนี่ยมีดาวพระเสาร์อะ

เอ่อจะดีแต่ต้องให้เสาย้ายก่อน

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีมังกร

ของดวงเมืองก็หมายถึงการบริหารราชการแผ่นดิน
เรื่องการปกครองเรื่องของการเมือง
แล้วดาวเสาอยู่ตรงราศีมังกรเนี่ย

ในแต่ละวัตตะของพระเสาเนี่ยใช้วัตตะสามสิบ
เสาหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาสองปีครึ่ง ครับ
สิบสองราศีก็ใช้เวลาสามสิบปี
เพราะฉะนั้นสามสิบปีเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ครั้งหนึ่งตรงราศีมังกรเนี่ย

แต่ละครั้งก็เกิดเหตุนะฮะ
แต่มักจะเป็นเหตุร้ายนะ
เหตุร้ายอีกแล้วเหรอเอาไหนอาจารย์บอกว่าดีไง

ตอนอยู่ตรงราศีมังกรเนี่ย
ตามสถิติเนี่ยไม่ค่อยดี
เราก็เอาสามสิบลบวงรอบนะฮะนะครับ
ปีสองห้าหกห้าต่อสองห้าหกหก

สามห้า อ่าไปเจอสองห้าสามห้า โอ้โหประวัติศาสตร์การเมืองไทย
จรจนใจกลางพระนคร

มีเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วย

มีนาครบวาระสภา
แล้วกรกตคาดว่าจะมีเลือกตั้งช่วง พฤษภา

มันก็น่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะ
ที่น่าตื่นเต้นเนี่ยเกิดขึ้นได้

เหมือนสองห้าสามห้าหรือว่าสองห้าศูนย์ห้าอะไรอย่างนี้ไหม
เอ่อมันก็ซ้ำ
มันก็ซ้ำแต่เหตุการณ์เนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่า
น้ำหนักมันเพียงพอหรือยัง

เพราะฉะนั้นเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับนะ
ปีเศษที่ผ่านมา
ประเทศเราไม่ค่อยสงบสุขใช่ไหม นะฮะ
มี การ ทำท่าจะเปลี่ยนแปลงตั้งหลายครั้ง
แต่ รัฐบาลก็ยังรักษาเสถียรภาพไว้ได้เห็นไหม

ให้อาจารย์ดูให้เรื่องการเมืองไทยว่ากันยาวเลย

ปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับเปิดปากกับภาคภูมิเรื่องของดวงเมืองเข้าถึงคลายแม็กซ์เลยนะฮะเรื่องของการเมืองไทยในปี๒๕๖๖ดวงการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้างคุยกับอาจารย์พินโยต่อเลยนะฮะอาจารย์ครับอาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้เบรกที่แล้วบอกต้องดูวงรอบเลยนะดวงดาว

ก็แล้วแต่นี่แหละ ก็มีการเลือกตั้ง ยังเปลี่ยนแปลงไม่พออีกฮะหรือว่าอันนี้คือเปลี่ยนแปลงพอไหมสำหรับการเลือกตั้งแล้วก็ เป็นรัฐบาลใหม่จะรัฐบาลใหม่หน้าเก่าหรือรัฐบาลไหนหน้า ใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ครับ ครับ เอ่อวงรอบของดาวเสาร์เนี่ยที่จริงต้องให้ความรุนแรง นะฮะตาม สถิติ นะที่อ้างถึง ถึงแม้เราจะลบไปกี่รอบกี่รอบ ก็เจอนะฮะ เออใช่อย่างที่อาจารย์บอก
ผมลบไปถึง ผมลบไปถึงตอนสร้างกรุงเทพจะด้วยซ้ำไป นะฮะเพราะนั้นตอนสร้างกรุงเทพ ห้าศูนย์ห้าสองสี่เจ็ดห้า
พระเสาอยู่ราศีธนู ครับ แล้วพออีกปีรุ่งขึ้นหรือปีต่อมา อีกปีสองปี
พระเสาก็อยู่ตรงนี้นะฮะเพราะนั้น สถานการณ์ตอนเกิดสงครามเก้าทัพก็อยู่ตรงนี้นะ
นะฮะวงรอบของดาวเสาร์ ที่โคจรอยู่ตรงราศีมังกรนะฮะ
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
มันสมศักดิ์ศรีแล้วยังว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ คือถ้าฟังจากอาจารย์พินโย
การเลือกตั้งธรรมดาธรรมดานี่คือมันมันไม่สมศักดิ์ศรีกับความรุนแรงของของวงรอบดวงดาวดาวเสาตรงนี้เหรอ
ดาวเสานะฮะ ไอ้ช่วงปีที่แล้วเราผ่านคดีไอ้แปดปีอะ

ที่จริงตรงนั้นก็ถือว่าแรงนะแต่ก็ดูแล้วยังไม่แรงมาก
ก็ผ่านมาได้ยังอยู่ได้อีกสองปีถ้าตาม ที่ศาลท่าน บอก อ่าอ่า ใช่ ใช่นะครับ
แต่ยังไงดาวดวงนี้จะย้ายวันที่หนึ่งมีนา
ก็ก่อนเลือกตั้งสิหนึ่งมีนาก่อนหมดวาระสภาด้วย

เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดาวดวงนี้ย้ายจะเข้าไปสู่ พื้นที่ที่ดี
เรือนชะตาที่ดีเพราะฉะนั้นดาวเสาเป็นดาวใหญ่
เป็นพระเคราะห์ใหญ่ เพราะนั้นถ้าเป็นกิจการเป็นโครงการ
ก็น่าจะเป็นโครงการสำคัญ ของประเทศ
ก็จะได้รับความสำเร็จได้ผลประโยชน์ อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนส่วนใหญ่ก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วย
เพราะเสาเนี่ยหมายถึง ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ นะฮะมหาชน
และดาวเสาเข้าพบลาพะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็
ก็น่าจะให้คุณให้โชคดีกับประชาชนกับประเทศชาตินะ
แสดงว่าการเมืองไทยในปีนี้จะไม่มีอะไรที่มันรุนแรง

แต่มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาก่อนในช่วงนั้นนะ
ก็ต้องดูว่าช่วงก่อนจะถึงหนึ่งมีนาคม จะมีอะไรหรือเปล่า จะมีอะไรหรือเปล่า
แต่ถ้าผ่านหนึ่งมีนาคมได้ ก็ก็น่าจะดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้นนะฮะเพราะดาวเสาร์โคจรในภพลาภะ นะฮะ โคจรในภพลาภะซึ่งหมายถึงความสำเร็จรายได้ ครับ
การออกกฎหมายการกำหนดนโยบายของชาติ
เพราะฉะนั้นการเมืองไทยถ้าจะดูช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ก็ภายในหนึ่งมีนาคมนี้
ถ้าผ่านไปได้ก็ ตามอิทธิพลของดาวเสา

แต่เมื่อสักครู่เนี่ยเราค้างเรื่องดาวพฤหัสไว้

ว่าดาวพฤหัสเนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยอยู่ในภพวินาศ ของดวงเมือง
ชื่อวินาศมันฟังดูมันก็มันเสียหาย
ได้ฟังก็โอ้โหวินาศเลยอาจารย์
วินาศสันตโลนะฮะวิบัติเสียหาย
วินาศแล้วยังมีวิบัติอีกเหรอ อ่าเนี่ยฮะ
แต่ดาวที่ไปอยู่ในพบวินาศเนี่ยคือดาวพฤหัส
พฤหัสเนี่ยปกติเรามองในฐานะสุภเคราะห์
ประธานฝ่ายสุปเคราะห์นะฮะ
เราหมายถึงจอมเทพนะฮะ
ส่วนลาหูเนี่ยเราหมายถึงจอมมัน
เพราะฉะนั้นการเมืองในปีหกหกเนี่ย
ค่อนข้างจะ รุนแรง
แล้วก็มีการเปรียบเทียบอย่างชัดเจนไง

พระพฤหัสกับราหูเนี่ยเกิดไปสวนกัน

พระราหูเนี่ยเป็นจอมอสูรใช่ไหม

ผู้มีอิทธิพลเล่เหลี่ยมแพลว

ส่วนพระพฤหัสเนี่ยเป็นจอมเทพ ครับ
แล้วก็เกิดโคจรมาสวนกัน
สวนกันตรงราศีเมษ

เพราะฉะนั้นภาพปรากฏที่เห็นก็จะเห็น

เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนปีหก

ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีเมษ
ลาหูก็อยู่ตรงราศีเมษ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพจอมอสูรกับจอมเทพเนี่ย

การจับไม้จับมืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่า

มีนาคมถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้
วิกฤตรุนแรงในวงรอบสามสิบปี

ไอ้วันที่สวนกันจริงเนี่ยมันไปสวนเดือนพฤษภานะ
อาจารย์เลือกตั้งพอดีเลยอะ

อาจจะเป็นช่วงฟอร์มรัฐบาลเลยนะ
ลาหูกับพฤหัสสวนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพการเมืองมันก็เห็นชัด
ใครกับใครนะเขาจะจับมือกันนะอาจารย์

ลาหูกับพระพฤหัสสวนกันก็ทำให้ ประชาชนเนี่ยเห็นภาพไง อืม
เห็นภาพสองฝ่ายที่ชัดเจน สองฝ่ายที่อาจารย์บอกอะไรนะ
ฝ่ายการเมืองก็คือฝ่ายเทพกับฝ่ายมาร
เขาจะอยู่ด้วยกันด้วยเหรออ่าก็อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อยู่ตรงราศีเมษนะฮะแต่ว่า เอ่อ
ทำให้ประชาชนเนี่ย เห็นภาพการเมืองได้ชัดเจน นะฮะ
ว่าอีกด้านหนึ่งเป็นลาหู อีกด้านหนึ่งเป็นดาวพฤหัส
ที่กำลังจะสวนกันแล้วก็ทับลักษณะดวงเมืองนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการเปรียบเทียบ อ๋อแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะมาร่วมมือกัน
ใช่ไหมไม่ไม่ใช่ไม่ได้ร่วมมือกันใช่ไหมเพียงแต่ว่าจะทำให้ประชาชนเห็นภาพ
เป็นการผสมกลมกลืนนะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ อ้าว เหรอ
ว่าการจัดตั้งรัฐบาลในอนาคต นะฮะ ก็ ก็คงจะไม่เหมือนกับเมื่อ ครับ

ก็เกิดการผสมกลมกลืนระหว่างพลัง

จะดีไหมนะครับ
แต่ยังไงพลังของลาหูก็ยังครอบคลุมบ้านเมืองอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้พ้นจากพลังของลาหูเนี่ย
ให้ลาหูย้ายเข้าราศีมีน

วันที่สิบเจ็ดตุลา ตุลา

หกหก ปลายปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปล่อยพระพฤหัส
ซึ่งเป็นดาวที่ให้สรรพคุณ
ทับพระอาทิตย์ทับลักษณะเมือง
เพราะฉะนั้นดวงเมืองจะดีขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดเจน
เพราะดาวพฤหัสเนี่ยหมายถึงกฎหมาย

หมายถึงคุณธรรมจริยธรรม
จารีสประเพณีอะไรต่างเนี่ย
ระเบียบกฎเกณฑ์ต่าง
เพราะฉะนั้นประเทศเราก็น่าจะมีความเป็นธรรม
มีความชอบทำมีความเสมอภาค

มากยิ่งขึ้นกว่ากว่าตอนที่

สยายปีกครอบงำประเทศ

อาจารย์ทีนี้อันนี้คือการเมืองภาพกว้างใช่ไหมฮะ
ที่อาจารย์บอกมันน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
โดยเฉพาะเรื่องถ้ามีการเลือกตั้งแล้วมีการ จับมือกัน

ทีนี้ตัวผู้นำ ผู้นำคนใหม่นายกรัฐมนตรีของไทยคนใหม่เนี่ย ตัวผู้นำ
ดวงเมืองเขาบอกไหมครับว่าว่าเราจะได้แบบไหนยังไง
เก่าไปใหม่มาหรือว่า เก่าได้มาอีกหรืออะไรยังไง
นายกรัฐมนตรีอนาคตถ้ามองว่าเป็นใคร
อย่างนี้ก็สร้างความลำบากใจให้กับคนพยากร

คิดว่าดวงเนี่ยจะจะเป็นลักษณะแบบไหนเราจะได้แบบไหนก็ได้นะครับ
คือถ้าเป็นคนเดิมคนเดิมนั้นต้องปรับปรับตัวไง
ปรับภาพลักษณ์ ของตน เนี่ย
ถ้าท่านนายก ประยุทธ์จันโอชา
ท่านสามารถเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ท่านได้
บุคลิกท่านได้ นะเป็น ครับ
แปลงพฤติกรรมต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ต้องเป็นนิวประยุทธ์นะ คือแสดงว่าดวงเมืองของของเราในปีนี้หกหกอะจะต้องมี ผู้นำผู้ปกครองคนใหม่อย่างเงี้ยเหรอ อ่า ถ้าคนเก่าก็เป็นคนเก่า ภาพลักษณ์ใหม่ นะฮะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่เลยก็ได้ ที่ภาพลักษณ์ใหม่ แล้วดวงเมืองเขาบอกไหม
หรือว่าได้เก่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถดูไปถึง
ก็ดาวมันย้ายหลายดวงไง

แต่ดาวที่มาแรงก็น่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี
ซึ่งเขาบอกถึงถึงเรื่องแค่ แค่การสวด บอก บอก
บอกได้ว่าเป็นคนที่มี คุณวุฒิวัยวุฒิ

เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูดาวหมอไง
สมณพราหมณาจารย์
เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสมาทับดวงเมืองทั้งที

ผู้นำรัฐบาลก็น่าจะเป็นดาวพฤหัส
พฤหัสเราก็มาดูอักษรของดาวพฤหัส

บ่อใบไม้ บ่อใบไม้

แล้วพอสัมเภามอม้าอ่า อ่า โอ้โห มาได้หลายตัวอักษรมากเลยนะเนี่ย
แต่บางตัวก็ไม่มีนั่นแหละนะฮะใครจะชื่อตัวผอพึ่งอะ
ใช่ไหม ครับหรือชื่อตัวฟอร์ฟันฝอฝา
อันนั้นมันก็เป็นไปได้ ว่าอักษร วัก
ของดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะมีโอกาสไงแต่ต้องเป็น
อาจารย์ครับหมดเวลาจริงอาจารย์มีอะไรทิ้งท้ายฝากถึง
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่หน่อยไหมฮะในปีนี้ครับปีหกหก
โหลศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นเครื่องช่วย
เป็นเพียงเครื่องช่วยในการตัดสินใจ
เพราะฉะนั้นก็จะใช้โหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์นะฮะ
ก็ การรู้อนาคตเนี่ย
ก็สามารถที่จะ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้
อดีตเป็นรากฐานของปัจจุบัน
ปัจจุบันก็เป็นรากฐานของอนาคต
อนาคตที่ใกล้ก็เป็นรากฐานของอนาคตที่ไกลออกไป
เพราะฉะนั้นถ้าทำปัจจุบันให้ดี

นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ฝากให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังก็แล้วกัน

แล้วก็อยู่ในคันลองที่ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็จะประสบกับโชคดีในปีต่อไป
ครับ วันนี้ขอบพระคุณครับท่านดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นะครับ
นะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ ครับผมครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้ฮะวันนี้ลาไปก่อนครับ
บ่ายสามครึ่งพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี